การศึกษาพระพุทธปฏิมาในหนังสือลักษณะไทยนี้จะไม่ใช้ยุคสมัยเป็นหลัก
แต่จะจำแนกเป็นหมวดหมู่ตามพระอิริยาบถและพระกิริยาของพระหัตถ์ซึ่งเรียกว่าปาง
เช่น พระพุทธปฏิมาประทับขัดสมาธิเพชรปางมารวิชัยที่สร้างขึ้นในแต่ละภูมิภาค
ได้แก่พระพุทธสิหิงค์จำลองซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมาสำคัญของนิกายเถรวาท
นำเข้ามาสถาปนาในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งที่ล้านนา สุโขทัย และอยุธยา
แต่นิยมแพร่หลายที่สุดในอาณาจักรล้านนาช่วงรัชสมัยพระเจ้าติโลกราช
ถึงพญาแก้ว พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันหกสิบแปด และในอาณาจักรอยุธยา
ในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองจนถึงเมื่อเสียกรุงครั้งที่สอง
พุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยสิบ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ